ไปดูเรื่องราวของความดีกันต่อนะครับ

แต่ว่าไม่ได้ขับไปไหนที่ไม่เป็นประโยชน์
แต่ว่าเขาขับไปในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
เพื่อที่จะไปทั้งให้กำลังใจ
แล้วก็ดูแลช่วยเหลือเด็กนักเรียนคุณ
ไปมอบอุปกรณ์การเรียนการสอนให้กับเด็ก
นะฮะ ใช่นะครับ เป็นกลุ่มใหญ่เหมือนกัน
โดยพันเอกพลศักดิ์ศรีเพ็ญนายทหารปฏิบัติการกองทัพบก

คณะจักรยานยนต์บิ๊กไบท์จากกรุงเทพนะครับยี่สิบคัน
ลงพื้นที่ไปถึงอำเภอเบตงจังหวัดยาลาเลยคุณ
ไกลมาก ไกลนะฮะค่อยขับกันไปนะครับ

แล้วก็ไปมอบอุปกรณ์การเรียนและทุนการศึกษาให้นักเรียน

พร้อมกันนี้ยังมอบเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นให้กับผู้ยากไร้
มอบรถเข็นสำหรับผู้พิการแล้วก็มอบเครื่องอุปโภคบริโภค
ให้หน่วยทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้
เนื่องในโอกาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงครองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินินาศ
ทรงเจริญพระชมพรรษา เจ็ด รอบ แปดสิบสี่ พรรษาในปีนี้
เขาก็เลยถือโอกาสตรงนี้ในการทำความดีนะครับ
โดยผู้ใหญ่บ้านหมู่สามตำบลทานน้ำทิพย์
คือผู้ใหญ่ดือรานิงลาฮามะบอกว่า
ต้องขอขอบคุณน้ำใจของทหารและคณะบิ๊กไบท์นะครับ
ที่ช่วยสนับสนุนกิจกรรมในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง
และเห็นความสำคัญในการจัดกิจกรรมเพื่อสังคมมาโดยตลอด
ชาวบ้านในพื้นที่พร้อมเป็นกำลังใจให้กับทหาร
ให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละต่อไปนะครับ
นี่โอ้โหนอกจากเท่แล้วนะ

เป็นกลุ่มใหญ่นะคะถือว่าต้องไปด้วยใจจริง
เพราะว่าจากกรุงเทพเนี่ยไม่ใช่ห้าสิบโลนะคะ
นี่ไกลหลายร้อยโลนะฮะ
ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีเป็นตัวอย่างได้นะคะ
ใครที่จะจัดกิจกรรมดีแบบนี้ก็แนะนำเหมือนกัน

สิ่งดีก็กลับคืนมาคุณผู้ชมส่งไลน์มาบอกกัน
แสดงว่าคนดีในสังคมมีอีกเยอะมากมายเลยนะฮะ